ไทยรัฐเธียเตอร์กับภาพยนตร์ สาม เรื่อง

เมื่อการเลือกทางเดินของใครบางคน

ในดอกไม้ในทางปืน

เป็นสายลับสอดแนมการขายอาวุธเถื่อน

โคตรจรชนฝังแค้นข้ามแผ่นดิน

การทรยศและการดวลดาบอย่างไร้เทียมทาน

เพลินกับภาพยนตร์ที่เราบรรจงคัดสรร

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง